แต่ข้อเสียเขาก็มีเดี๋ยวก็ว่ากันคือเรื่องของความรักและครอบครัวที่จะมีในการจากนี้ไป
พูดมาขนาดนี้แล้ว อยากรู้ใช่ไหม
แต่ผิดกับบ้านนี้เลี้ยงลูกยังไงให้บ้าเรียนหนังสือ
เลี้ยงลูกยังไงให้แบบว่าลูกติดดินที่สุด แม่เลี้ยงยังไง อืม อืม
ก็จริงแล้วเนี่ยตอนเด็กๆมีแววจะเป็นไปอย่างนั้นสูงมากเลย
จากว่าลูกคนเดียวด้วย เออะไรก็พ่อ อืม
คิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูไหมเป็นลูกคุณหนู
คือส่งไปอยู่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า ตั้งแต่หกขวบ คุณแม่เอาไปทิ้งไว้เลย บอกอยู่ปะ

แม่จำได้ไปทิ้งไว้เต็มๆมาวันหนึ่ง

ก็คือให้ให้อยู่ให้รู้ให้เห็น
ใช่ก็เริ่มค่อยปรับสภาพ

พรุ่งนี้หนูมาอีกได้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็กลายเป็นว่าเออก็ไปเยี่ยมเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเหมือนกับเราได้เห็นโลก
ไม่ได้สอนแต่แม่ให้ไปเห็น
ใช่ เราก็เหมือนแบบว่า ให้ได้ไปเห็น
คือคุณพ่อเคยพูดกับคุณย่าแต่ไม่เคยบอกหนูหรอก
ประมาณว่าบอกว่าอยากเห็นลูกใส่ชุดนิสิตจุฬา
ก็คือคุณย่ามาเล่าให้ฟังแต่พ่อเองไม่เคยพูด
เราก็เลยรู้สึกว่าเออแบบอยากจะทำให้ฝันของคุณพ่อเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย

คุณพ่อก็แบบเนี่ยว่าจะไม่พูดแล้วกลัวลูกจะกดดัน
กลัวว่าแบบเดี๋ยวกดดันแล้วจะเครียดทำไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบตั้งใจพยายามไม่ได้จะตั้งใจมาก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
มาไกลไหมฮะ โอ้โหจำไม่ได้นะ มา
สังคมของน้องแหวนเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นเพราะเป็นเด็กกิจกรรม

ป่ะเพราะว่างานแรกในวงการบันเทิงเป็นเรื่องของร้องเพลง ใช่

แล้วก็ร้องร้องไปเขาก็เอ้ยคนนี้แบบ
น้องคนนี้ดูมีแววลองเรียกมา test ดูไหมเผื่อร้องเพลงประกอบละคร
อะไรอย่างนี้ก็เลยได้ไปร้องเพลงประกอบละคร
ตั้งแต่ที่คนยังไม่รู้เลยว่าปวลิสาหน้าตาเป็นยังไง

เรื่อง ตั้งแต่เรื่องรักริษยาค่ะ
ปีแล้วนานมากตั้งแต่ตอนยังอยู่ปีสองประมาณนั้นก็เออ

ไม่เลยร้องเพลง แต่อย่างน้อยเราก็ได้เชื้อคุณตามา
ก็ยังดียังเหลือเชื้อคุณตามาหน่อยนึงถึงไม่ได้เป็นเต็มตัว
ได้ออกอัลบั้มไหมคะ เออจริงๆออกเป็นเป็นเป็นรวมอัลบั้ม
เพราะว่าตอนนั้นก็คืออากูก็บอกว่าถ้าจะเป็นนักร้อง
ให้ให้เลือกว่าจะเป็นพิธีกรหรือจะเป็นนักร้อง
คือเราต้องเวทไปทางใดทางหนึ่ง
คือจะมาสองอันมันก็ได้แหละแต่คุณต้องมีจ็อบหลักอันนึง
เราก็แบบคิดหนักมากเลยอะลองลองขอลองชิมลางเป็นแบบ
นักร้องขอลองครึ่งๆก่อนละกันก็เลยได้ไปรวมอยู่ในอัลบั้ม
ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมอัลบั้ม
ชีวิตนางยังไม่อยากจะถามว่ามีแฟนครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ชีวิตนางคู่ครองของนางจะเกิดขึ้นไหมจะมีไหมจะหาตัวตนได้ไหม
อุ้ยตั้งเขามาตลอดตั้งเขามาตลอด
ดูตามดวงฉันไม่ให้เธอตอบ

เฮ้ยมีแต่คนพูดอะไร นี่ คือดวง ผู้ชาย
มันแปลว่ามันต้องไปฟาดคนอื่น
ทีนี้เมื่อเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยมันไม่ง่าย
เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องรักษาทีท่าหรือท่าที
ดวงชะตาเนี่ยว่า ดวงชะตานี้ขาดผู้ชายเข้ามาในชีวิตไหมไม่ขาดอะ
ตุดาหงัน ตกร่องปล่องชิ้นครองคู่เนี่ยเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้นเลย

เพราะหนึ่งในดวงชะตานี้ผู้ใดก็ตามทีเมื่อผูกดวงแล้ว
มีเลขสองเล็งเนี่ยผู้นั้นจะแต่งงานยากมาก

แม่จะช่วยสแกนพ่อจะช่วยสกรีน
มันเป็นการเวลาที่จะต้องใช้เวลายาวนาน
ข้อที่สองดาวตัวคู่ครองคือราหูได้ตำแหน่งเป็นนิต
แปลว่าคู่ครองนั้นอาจจะต้องเป็นพ่อม่าย

คือเป็นคู่ที่มีลักษณะดังกล่าว
แล้วที่สำคัญคือต้องเป็นคนมีหลักฐานมั่นคง
ทีนี้ส่วนใหญ่ที่ลักษณะสองอย่างที่เข้ามาเนี่ย
มันก็อาจจะไม่ครบไม่สมบูรณ์
แล้วดูแล้วจะเป็นปัญหา
เพราะคู่ครองเนี่ยอยู่ในเรือนกรรมะ
มันตีความอีกอย่างหนึ่งว่าบุคคลผู้ใดมีดาวเจ้าเรือนคู่ครอง
อยู่ในเรือนกรรมะเขาเรียกว่าปัตตนิกรรมะ

หรือสองมีคู่จากการทำงานร่วมงาน

ดวงชะตาเนี่ยฝ่าจะได้เจอยากยิ่งนะไม่ง่าย
ดวงชะตาแบบนี้ถ้าเกิดใครจะเป็นแฟนได้

ต้องถึงเนื้อถึงตัวปล้ำเลย

ถ้าไปเยอะไปอะไรอย่างนี้แล้วลีลาเยอะ

มีหนุ่มมาจีบตั้งแต่อายุสิบหกแล้ว

จริงแฟนคนแรกอายุสิบหก

จะว่าไม่เคยโสดเลยก็คือ

อันนี้ไม่อยากจะพูดเลยเพราะมันเรื่องลึกอีกอย่างหนึ่ง
คนที่มีดาวเกรดหรือเลขเก้าจุดกลุ่มจุดเกิดเหมือนมีเทพเทวาอยู่กับตัวเรา
มันจึงมีวิถีที่เป็นเอกเทศแล้วบางครั้งแหวนก็ไม่รู้เป็นป่ะนะ
ปกติคนทั่วไปที่มีดาวเกรดกุมลักษณะราศีสิงศ์เนี่ย
เป็นคนที่อยู่บ้านหรืออยู่ในห้องส่วนตัวมักไม่ค่อยอยากใส่อะไร
มักอยากจะนอนตัวเปล่าแล้วอยากจะสบาย
เสร็จแล้วพอใครมาอยู่ใกล้มันจะเริ่มรำคาญใครวะเนี่ย
ก็เริ่มหงุดหงิดไงรำคาญเริ่มรู้สึกโมโหรู้สึกรำคาญแบบ
มันเป็นความแปลกของชีวิต ไม่คุ้นชินใช่ ไม่คุ้นชิน

ก็เป็นนะมันคือมันคือพื้นที่ส่วนตัวของเราอะประมาณนั้น
แล้วแบบว่าถ้าเกิดต้องมีอีกคนนึงมาอยู่ด้วย
เกิดฉันแบบอยากจะใส่ประมาณนี้หรืออะไร

แล้วก็จะขี้รำคาญอยู่กับคนอื่นนานไม่ได้
คือดวงชะตามีอย่างนี้นะเวลาถามเรื่องคู่ครองเนี่ย
อย่ามาถามว่าเจอคู่เมื่อไหร่คู่หน้าตาเป็นไง

ดวงชะตาดวงนี้ดวงชะตาดวงนี้ดวงชะตาดวงนี้

มีครอบครัวคือมีคู่มีสามีหรือภรรยาเนี่ย
กับอยู่เป็นโสดอันไหนจะมีความสุขมากกว่ากัน
ต้องถามแบบนี้อย่าไปถามว่าเจอคู่เมื่อไหร่

ดวงนี้อยู่เป็นโสดดีกว่าการมีครอบครัว
ถ้ามีครอบครัวแล้วจะต้องไปมีปัญหาอีกหลายเรื่อง

ไม่ใช่แปลว่าเราไม่ดีไม่ใช่แปลว่าเขาไม่ดี
แต่แปลว่าดวงชะตานี้เหมาะกับการอยู่เป็นโสด
แต่ไม่ใช่แปลว่าไม่มีใครที่เราจะไปกินข้าว
ดูหนังฟังเพลงกอดแอบแนบชิด

แต่แปลว่าอย่าใช้ชิดคู่
เท่านั้นเองเท่านั้นเอง

แต่ว่าถ้ามันจะนำมาซึ่งปัญหาเนี่ย
เราคิดว่าชีวิตเรามันดีอยู่แล้วอะ
อยากจะให้อะไรมาทำลายชีวิตที่ดีของเราเนี่ย

คนหนึ่งที่ไปพิพากษาชีวิตของใคร

อยากให้เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งว่า

ในความหมายที่สูงสุดในโหรศาสตร์เนี่ย

ในวันเดือนปีที่ถือกำเนิดออกมา
แต่ดันมีดาวไอ้เป็นนิดคือต่ำต้อยเนี่ย

มีคู่มันจะครอบงำทำให้ความสุข
ที่เราจะมีพึงมีพึงเป็นเนี่ยมันลดลงไปประมาณ

ความจริง คุณแพลนที่จะแต่งงานปีนี้
ถ้าไม่ล่มนะคะ

ดูดวงก่อนดีกว่ามันมีดวงไหมดวงจะแต่งไหม
เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่ปีนี้ธรรมดานะ
ดาวพระฤหัสบดียกชึบมาทับตัวแหวน

ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย
จนถึงประมาณเดือนธันวาคมก่อนราหูย้าย
แล้วก็ไปถึงเดือนประมาณมีนาคมเพราะอะไรวะ

มกราคมลาหูยกมาทับนี่แหละตัวเปลี่ยนแปลง

สิงหากัญญาตุลาพิกาธันวาปีห้าแปด
ถ้าแต่งแต่งแล้วถ้ามีการออกการ์ดออกการ์ดแล้ว

วันที่ประมาณสักสิบหกมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยปีห้าเก้า

มันเลยเกิดการแปรเปลี่ยนนั้นประมาณสงกรานมาเนี่ยนะ
จะเกิดอะไรที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง
ไม่เป็นดั่งที่คาดเยอะแยะมากมาย
เพราะราหูเป็นตัวตัดรอนบรรทอนทับเรือนชะตาราศีเกิด

อะไรที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็นจนทำให้ ชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่า

แล้วถ้าเกิด พ้นเจ็ดสิงหาคมนี้เมื่อไหร่เจ็ดสิงหา

ถ้าไม่ได้แต่งก็แปลว่าไอ้ที่แต่งอะประชดหมอดูแล้ว แสดงว่าหลังเจ็ดสิง หายังไงก็ไม่ได้แต่งแล้ว ไม่ ประชดไม่ประชดคือมัน

ทุกคนรู้สึกว่าผู้ชาย ทำไมชอบผู้ชายเจ้าชู้ พูดเหมือนมีหลายคนเลยทุกคน แหม พี่มดดำนี่เห็นมาตั้งแต่วัยละอ่อนนะคะ คือ ทำไมชอบผู้ชายเจ้าชู้
รู้สึกว่าผู้ชาย รสชาติมีรสชาติ

เราเป็นคนขี้เบื่อ มันกรุ้มกริ่มแล้วมันดูกรุ้มกริ่มใช่ไหม
เรารู้สึกว่าผู้ชายเจ้าชู้เขามีเสน่ห์เราอยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือ ดี เรา จะไม่หึงหวงเหรอ?
เวลาผู้ชายเรามีผู้หญิงอื่นมารายล้อมเนี่ยเรารู้สึกแบบทำไมเขาช่างฮอตเหลือเกิน

คุณอยู่กับคุณสุริ วิภา ได้ ฉันชอบ

ผู้หญิงสวย คุณอยู่กับสุริวิภาได้

หัวฉันแบบมีค่ามากเลยอะ
ดูดิไม่ใช่แบบสามีมานั่งเฝ้าอยู่กองเหี่ยวเหี่ยวโอ้ยภรรยาหิวไหมครับมารับกลับ

จะไปไหนกับใครจะอยู่กับใครเราก็ก็โอเคก็ถือว่าเขามาช่วยดูแลผู้ชายของเราอะไรอย่างนี้ แล้วจนที่คิดจะแต่งงานอย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอกความจริงไม่ใช่ปีนี้มีแพลนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ถามคุณแม่ดูสิคะถามคุณแม่ชนีดูสิ คะ ไม่ สรุปแล้วทำไมถึงไม่ได้แต่ง ตามดวงแล้วจะมีลูกไหมพ่อหมอ พุทธะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยคือเป็น
คนแบบมดลูกร้อนแรง และมีกำลังมาก เรื่องศัลยกรรมเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพทีวีการเมือง ไปได้
มีโอกาสเป็นนักการเมือง เหรอฮะผู้หญิงคนนี้จะเป็นนักการเมืองด้วยเหรอ
ถ้าไปทางการเมืองเนี่ยไปได้อยู่แล้วดูตามดวง แล้วมันจะไปได้ไกลแค่ไหนไม่ถามเลย ไปได้ไกล